ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ บอกว่าควรควรเลื่อนไหมคะพี่หนุ่ม เชิญได้เลย

โทษค่ะ ควรจะเลือกวันนี้เลยไหมคะ
ค่ะพี่ ระวังครับ